เดี๋ยวไปดูเรื่องของเด็กวัดขโมยเงินพระหน่อยนะฮะ
คือฟังดูอาจเหมือนเรื่องธรรมดาแต่ถ้าบอกว่าเงินเนี่ยสามแสนกว่า
เยอะนะคะ หลวงพ่อบอกอุตส่าห์เก็บเอาไว้เนี่ยนะ
ปัจจุปัจจัยออกไปบินทบาทเก็บรวบรวมเอาไว้
แต่ว่าพระบอกท่านก็มีเหตุผลของท่าน
เอาไว้ผ่าตัดต้อกระจกตานะฮะสุดท้ายเด็กวัดแอบเข้ากุฏิขโมยไป
สามแสนกว่าที่วัดบางพูดนะครับจังหวัดนนทบุรีฮะ
บอกตรงนี้นี่แหละอัตมาเก็บเงินเอาไว้อุตส่าห์รวบรวมเอาไว้

เข้านอกออกในกุฏิของอัตมาได้

ลุงเท้งก็ตอนนี้ถูกควบคุมตัวได้แล้วนะ
แกก็บอกใช่ผมก็เอาไปจริงนั่นแหละ

แล้วหลวงพ่อจะมาหายสามแสนกว่าได้ยังไง นี่ฮะอ้าวทีนี้ก็ไม่ตรงกันซะแล้ว
นี่ทนายรณรงค์เข้ามาช่วยแล้วนะฮะท่านผู้ชมครับสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เดี๋ยวค่อยไล่ไปนะครับที่เกิดเหตุเนี่ยคือวัดบางพูด
อยู่ที่ตะบนบางพูดอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี
นี่กุฏิของพระรูปนี้ก็คือหลวงพี่นวยนะหลวงพี่นวยเนี่ยก็คือพระอนุชาติปานเถื่อนอายุห้าสิบหกปี
เป็นพระลูกวัดบางพูดหลวงพี่นวยไปแจ้งความ แจ้งความให้ตำรวจเนี่ยช่วยดำเนินคดีให้หน่อย
ในเท้งหรือว่านายสำเภารอดโสดาอายุหกสิบสี่ปี
เป็นลูกศิษย์วัดเป็นเด็กวัดที่ขโมยเงินไป
แต่ว่าผมเนี่ยเอาของหลวงพี่ไปเนี่ย
แค่สองหมื่นบาทนะแล้วผมเอาตั้งแต่นู้นอะ
แอบเอาไปตั้งแต่เมษายนแล้วไม่ใช่ตอนนี้ นะ ค่ะ
หลวงพี่จะมาบอกตอนเนี้ยโอ้โหมันหายไปสามแสนกว่านี่
ไม่ใช่แล้วผมเนี่ยไปเอาตอนที่หลวงพี่ไม่อยู่อะ
ผมก็เข้ากุฏิไปเอาสาเหตุนี่ฮะท่านผู้ชมครับ
ลุงเท้งบอกผมไม่ได้เอาไปเล่นบ่อนพนันไม่ได้เข้าบ่อนอะไรทั้งสิ้น
ผมเอาไปซื้อลอตเตอรี่โอ้โหลุงซื้ออะไรตั้งสองหมื่นเนี่ย ค่ะ
ก็ซื้อลอตเตอรี่นะ ไปซื้อลอตเตอรี่ ซื้อลอตเตอรี่เท่าไหร่
ผมก็ซื้อหลายอยู่ตั้งแต่เมษามา เอาเงินอาจารย์ไปเท่าไหร่นะ
สองหมื่นครับ สองหมื่น แต่อาจารย์ก็แจ้งมาสามแสนกว่านะ ก็
ผมเอาไปแค่นั้นจริงไปอะไรข้างนอกด้วย
นี่ฮะแกก็บอกซื้อลอตเตอรี่ สองหมื่น
โอ้โหตำรวจบอกเอาไม่เป็นไรก็ต้องดำเนินคดีก่อนนะ
แจ้งข้อหาแล้วก็ที่เหลือก็ไปแก้ข้อกล่าวหาอะไรก็ว่ากันไป
ก็ต้องคุมตัวไปโรงพักนะฮะคือช่วงสอบสวนเนี่ยต้อง เว้นระยะห่างแบบนี้
ก่อนจะพาขึ้นรถกระบะไปเพราะว่าลุงแกบอกว่าอ๋อพอดีญาติผมที่บ้านเนี่ย
เพิ่งติดโควิด นี่ยุ่งไปกันใหญ่เลยเป็นกลุ่มเสี่ยงอีก
นี่ฮะทุกผู้ชมครับสุดท้ายก็เอาขึ้นรถกระบะไปสพปากเกร็ดนะฮะ
อ้าวทีนี้ไปไล่ดูที่หลวงพี่บอกหน่อยหลวงพี่นวยนะครับท่านผู้ชมครับ
หลวงพี่นวยท่านบอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะฮะเราลงพื้นที่ไปนะครับ สงสัยมา
หลวงพี่นวยเนี่ยบอกว่าในเท้งเนี่ยแหละในเท้งเนี่ยให้การเท็จแน่นอน
มันจะมีใครอีกที่เดินเข้าออกกุฏิหลวงพี่ได้มีอยู่คนเดียว
ตอนที่รู้ว่าเงินหายเนี่ยหลวงพี่รู้ว่าเงินหายคือสิบแปดมิถุนายนนะ
ในเท้งจะมาบอกเอาตั้งแต่เมสงเมษาแค่สองหมื่นเนี่ยไม่ใช่ละสิบแปด
มิถุนายนเนี่ยหลวงพี่บอกว่ากลับมาจากบินทบาทแล้วลงไปฉันเพลง
ทีนี้นึกขึ้นได้ว่าเอ้ายุ่งแล้วไม่ได้คือกุญแจกุฏิเนี่ยไม่ได้ล็อกห้องที่เก็บเงินนะ
พอกลับมาเนี่ยจะเปิดตู้เย็นสังเกตเห็นตู้เก็บเงินที่เก็บเอาไว้จากการบินทบาทเนี่ย
ได้สามแสนกว่าบาทนะ มันถูกเปิดออก พอไปดูเอ้า เงินเนี่ยเหลืออยู่ไม่กี่พัน
สภาพกระจัดกระจายด้วย สงสัยอยู่คนเดียวก็คือลุงเท้ง ก็เก็บไว้ก่อน
พยายามจับพิรุษก่อนสงสัยมาตลอดแล้วตั้งแต่สิบแปดมิถุนา จนอีกสองวันยี่สิบมิถุนา
ไอ้ตู้เก็บเงินตู้เดิมที่หายไปสามแสนกว่าเหลือแค่หลักพันเนี่ย มันหายอีกสองพัน
นี่ยังมาเอาอีกหลวงพี่นวยบอกไม่เป็นไรเก็บเอาไว้ในใจยังไม่ถาม
ทีนี้จับพิรุษต่อปรากฏว่าทีนี้ลุงเท้งแกเริ่มมีท่าทางแปลกนะทำให้มั่นใจว่าใช่แน่นอน
แล้วตั้งแต่นั้นเนี่ยไม่เจอหน้าอีกเลยทุกวันเนี่ยจะมาตามไปคอยบินทบาทช่วยถือข้าวถือของ
รับของจากญาติโยม เลยตัดสินใจไปแจ้งความที่สภ.ปากเกร็ด เงินนี้เนี่ยเดี๋ยวหลายคนจะบอก
โอ้โหเป็นพระอะไรเก็บเงินไว้ตั้งสามแสนกว่าบาทหลวงพี่นวยบอกว่าอัตมาตั้งใจจะเก็บเอาไว้ใช้
เดี๋ยวต้องเอาไปรักษาตาผ่าตัดต้อกระจก เสียใจมากที่ลูกศิษย์ที่แบบใกล้ชิด
ไว้ใจถึงขนาดเข้าออกกุฏิได้เนี่ยมาทำแบบนี้
จะมาจะเข้าไปไปเปิดตู้เย็นกินน้ำ ตกตะลึงเลยโหว่าตู้เปิดหมดแล้ว
อัตมาลืมก็ลื้อแต่กระจายเงินแต่กระจายเลย อัตมานั่งดูพฤติกรรมเขาอย่างเดียวเลย
เขานั่งเขาไม่มองหน้าอาตมาเขานั่ง อย่างเงี้ย ฉะนั้นอาตมาก็นับว่าจะไปไปทำตา
ทำไมเงินฉันหายหมดน่ะ ก็เสียใจมากเลยโยม
เพราะอัตมาก็ให้อยู่เรื่อยทีละพันมั่งทีละห้าร้อยมั่งก็เห็นเขาช่วยบินทบาทกับอัตมา
ก็ให้สินน้ำใจเขา แต่เขามาทำอย่างเงี้ยอาตมาเสียใจมาก อ่า
นี่ฮะหลวงพ่อบอกเสียใจมากคุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวของเรา
วันนี้ไปคุยกับญาติโยมในวัดนะฮะ คุยกับสับปะเหลอด้วย เขาก็เชื่อกันว่าลุงเท้งนี่แหละ
เป็นคนขโมยเงินเพราะเป็นคนที่เข้าออกกุฏิของหลวงพี่นวยได้คนเดียวนะฮะ
แล้วก็เชื่อว่าพระเนี่ยไม่น่าจะโกหกด้วยนะครับ ที่สำคัญเนี่ย ลุงเท้งเนี่ยแกมีพฤติกรรมเปลี่ยนไป
อย่างชาวบ้านบอกว่าบางคนแกติดเงินอยู่สองพันติดนานร่วมปีเอ้าอยู่ดีมีเงินมาใช้คืน
แล้วเอาเงินมาจากไหนเขาก็มี คำถามกันอยู่แล้วระยะหลังเนี่ย พบว่า ลุงเท้งแกมีเงินผิดปกติ สุ ธีสอเสือสระอุ
แบบซื้อของหลายอย่างกลางเดือนที่แล้วซื้อจักรยานยนต์คันใหม่ให้ลูก
ไปซื้อสร้อยคอทองคำน้ำหนักสองบาทมาใส่ ถูกต้องบอกจะซื้อไปให้เมีย อ๋ออยู่ดีๆก็มีสตังค์
เวลาไปซื้อของถือแบงค์เป็นปึกนี่นะ ไปติดแอร์ใหม่ที่บ้านอีกสองตัว
เอาเงินไปจ่ายค่าลอตเตอรี่ที่ค้างเอาไว้อยู่ที่แม่ค้าสองเจ้า เจ้าหนึ่งเนี่ยหลักหมื่น
เนี่ยแกจะเอาเงินมาจากไหนนะฮะแต่ว่าถ้าจะไปเล่นบงเล่นบ่อนเข้าบ่อนการพนันอะไรพวกเนี้ย
ชาวบ้านบอกว่าก็ไม่น่านะเพราะว่าในพื้นที่แถววัดอะ
มันไม่มีบ่อนการพนันนะแกน่าจะมาซื้อข้าวของเครื่องใช้ส่วนตัวมากกว่า
ใช่นี่ก็ยืมหนูไงอ๋อ แล้วยืมหนูไม่เคยบอกเลยว่า
ไอ้น้องเดี๋ยวอีกสองวันสามวันนะไม่เคย
เราก็เกรงใจหลวงพี่ ยืมหนูสองรอบรอบแรกห้าพันให้มาดี
พอรอบที่สองนี่เป็นปีเลย และเพิ่งให้เมื่อก่อน
หลวงพี่บอกหนูประมาณสิบแปดเงินหาย
ไม่เคยผมคิดว่าเชื่อนะพระไม่โกหกพระไม่โกหกหรอก
ถามท่านเจ้าคณะตำบลบางพูดนะฮะ
ท่านเป็นจ้าวาดวัดบางพูดนอกด้วยนะฮะวัดอยู่ใกล้กันนะครับ
ท่านพระครูนนทคุณวิสุทธิ์นะครับ
หลวงพ่อท่านบอกว่าหลวงพี่นวยเนี่ยมาแจ้งข่าวเรื่องเงินที่เก็บสะสมเอาไว้
เก็บเอาไว้ในตู้นะแต่ว่าจะเก็บเอาไว้ในบาทอีกทีหนึ่ง
มันหายไปนะคือตอนนั้นเนี่ย
พระท่านก็เหมือนกับว่าไม่อยากเอาไปฝากธนาคาร
เอาเก็บไว้ในบาทแล้วก็ใส่ในตู้อีกทีดีกว่า
เนี่ยก็เลยเชื่อว่าลูกศิษย์เอาไปก็เพราะความโลภนั่นแหละ
แต่ที่ทำไปอาจจะด้วยความโลภหรือว่าเห็นเงินก้อนใหญ่นะ
ความโลภถ้าลองมันเข้าครอบงำจิตใจใครแล้วมันมันเปลี่ยนบุคนิสัยคนได้ เปลี่ยนนิสัย
ไม่ว่าจะเป็นพระก็ดีเป็นโยมก็ดี มันเปลี่ยนได้หมดอะ แต่มันก็ต้องมีหลักฐานชัดใช่ไหมใช่ไหม
กล้องวงจรปิดในกุฏิหลวงพี่นวยท่านก็ไม่มี
ที่คุณระวีการไปคุยด้วยไปตรวจสอบพื้นที่เนี่ย
คือเอาละคือลุงเท้งแกรับสารภาพก็คือแกบอกผมเอาแค่สองหมื่น
ตั้งแต่เมษาแต่ถ้ามันหายสิบแปดมิถุนาแล้วหายตั้งสามแสนกว่าเนี่ย
ใครใช่ไหมเรื่องนี้ทนายรณรงค์แก้วเพชร
ประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมนะครับ
มาช่วยพระในคดีนี้นะฮะมาช่วยหลวงพี่นวย
เนื่องจากเคยเป็นลูกศิษย์วัดแห่งนี้
นี่ก็เลยพาไปแจ้งความที่สพปากเกร็ดนะฮะ
เคยเป็นลูกศิษย์วัดที่นี่นะฮะทนายรณรงค์
ทนายรณรงค์บอกว่าเอาอย่างนี้ง่ายกล้องวงจรปิดอะไรไม่มีอะไรก็จริงนะ
ช่วยตรวจสอบทรัพย์สินของในเท้งก็แล้วกัน
แต่ทรัพย์สินต่างที่เพิ่งได้มาเนี่ย มันได้มายังไง
นะครับขอให้ตำรวจเนี่ยตรวจสอบตรงนี้ ส่วนตำรวจสภ.ปากเกร็ด
นะครับบอกว่าตอนนี้ได้แจ้งข้อหาเบื้องต้นเนี่ยคือลักทรัพย์นะแจ้ง
ข้อหาไว้ก่อนตอนนี้ให้ประกันตัวไปปล่อยตัวชั่วคราวไปเนื่อง
เงินสามแสนกว่าบาทก่อนที่ผู้เสียหายมาแจ้งความเนี่ยที่พระแจ้ง
ความเนี่ยตกลงแล้วเนี่ยเออมันใช่ตามนี้ไหมนะครับแล้วที่เหลือก็จะ
ไปไล่ต่อว่าถ้าใช่ตามนี้เนี่ย ลุงเท้งที่บอกว่าเอาไปแค่
หมื่นกว่าบาทตั้งแต่เมษายนเนี่ยทรัพย์สินที่ได้มาต่างเนี่ย
ช่วงเวลาเหล่านี้มันจะสอดคล้องกันหรือไม่อย่างไร นั่นน่ะสิโอ้โหคุณผู้ชม
ถามมาเยอะว่าตกลงจะเชื่อใครดีตกลงเอาไปกี่บาทกันแน่